กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของผู้ชายในฝันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะต้องตั้งใจฟังให้ดี

แต่ว่ามั่นใจนะคะลูกกาว
ว่าลูกไม่ใช่สาวในคอลเลคชั่น ไม่เชื่อค่ะ
เรียบร้อยไหมอะ เออจริงๆเรียบร้อยเนี่ยเอ่อคือจริงๆแล้วเรานึกไม่ออกเหมือนกันว่าสเปคเราเป็นยังไง อืม
บอกยาก แต่ ที่ไปลงเอยทีไรเนี่ยไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่
กับว่าเราด้วยความที่เรา มันอาจจะได้มา มันเข้ากันได้ด้วย
เฟคมากแต่ เขาอาจจะ แบบอยู่เดียวๆไม่อยากมีใครเป็นเป็น เจ้าของหัวใจใช่ ใช่ นั่น น่ะสิฮะ
ผมก็อยากที่จะแบบมีครอบครัวนะ

ก็ คุณแม่คุณพ่อเองก็ ถามมาเหมือนกัน ถามไหม
ว่า เออเมื่อไหร่จะ ใช่แต่แม่ก็บอกเฮ้ยต้าถ้าเกิดไม่มีไม่เป็นไรอยู่กับแม่ก็ได้ แต่เราก็บอกเฮ้ยแม่เราก็อยากอยู่กับ ลูกต้าเมื่อไหร่ลูกจะมี ภรรยามีหลานให้แม่อุ้ม น่ารัก
แม่นะ ทำไมไม่พูดอย่างเงี้ย ผมอยากอยู่กับแม่คือผม
ผมก็อยู่กับแม่ได้ ใช่ไหมเราก็พยายามอยากมีอะไร เออ เราก็อยาก ผมอยู่กับแม่มาตั้งแต่เกิดแล้วนะครับ ใช่อยู่มานานแล้วแม่ขอแบบขอออกไปบ้างอะไรเงี้ย ก็จริงๆแล้วแน่ใจอยากมีครอบครัวอยากมีลูกแน่นอนแต่ว่า มันลำบากตรงที่ตรงเมีย
นี่แหละ มาทีไรตอนแรกแน่ใจแล้วมันก็ ยังไง มันยังไม่คลิกอะว่างั้นเถอะ แล้วเวลาไม่แน่ใจคือเป็นเรื่องอะไร

ไม่เอาเลยคนนี้ไม่มีทางมาเป็นเจ้าของหัวใจฉันแล้ว

จริงผมก็อยากที่จะมี
ภรรยาหรือมีแฟนที่เป็น
เด็กดีเรียบร้อยผ้าพับไว้

แต่แปลกดีที่จะชอบแบบร้ายๆหน่อย
แล้วแล้วมันคล้ายมันอาจจะ

ถ้าเกิดเราเกิด ช้ากว่านี้นิดนึงนะ

จริงเราเป็นคนร้ายนะจริงนะ
แต่เราอะอยู่ในบ้านเราเรียบร้อย เราตีจะเข้จะเข้อย่างนี้เลย โอ้จริงๆตีจะเข้ นี่ขนาด แล้วมันร้ายตรงไหน แล้วมันเรียบร้อย

เราผ้าเก็บเราพับพับพับเป็นแบบแปดแปดมุมอะไรอย่างเงี้ย คลี่แล้วพับอีกที เออ พับเสร็จแล้วนางก็คลี่อีก เออ แล้วพับทำไมเนี่ย

ก็ควบคุมยากเหมือนกันเนาะ เจ้าชู้เปล่า เออมันก็
เอาเป็นว่าสเปคสาวแบบไหนที่ไม่มีทางได้เป็นเจ้าของหัวใจเรา
ไม่เป็นไร ชอบตามฮัลโหลพี่ต้าอยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่โทรกลับ โอเค น่าได้ อุ้ย open ทุกอย่างทำไม
ไม่ชอบ ไม่ดี
แก่ก็ได้ทุกคนก็แก่ เดี๋ยวก็แก่ผมก็แก่เหมือนกัน

คือว่าจิกก็ได้โทรจิกก็ได้นู่นนี่นั่นได้หมดถ้ารัก ถ้ารักมันยอม

เท่านั้นเองเมื่อตอนที่เราไปเกี่ยวมาแล้วอะ ใช่

จริง มองว่าตัวเองเป็นคนมีเหตุผลกับหลาย ๆ เรื่อง

โอ้เรื่องความรักหาเหตุผลไม่ได้จริง

ไม่ต้องใช้สมองและอารมณ์ประกอบกันค่ะ
คุณนาวินต้าคะหล่อแบบนี้เพอร์เฟคแบบนี้

สมัยเอ่อจะเป็นตอนเด็ก
ด็ก เออใช่ที่ เราเอง เราไม่ กล้าว่าเราแบบ เราเขาไม่รู้หรืออะไรไม่ ชัดอะไรอย่าง เงี้ยใช่ หรอ ตอนนั้นยังไม่ได้ดัดฟันอ๋อ อ๋อ
แต่จริงเป็นคนที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปจีบสาว

เรียนหนังสือไงตั้งใจเรียนเป็นเด็กเรียนเปล่า

ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นนะฮะ

มันไม่ได้เป็นแบบเราไปเที่ยวอะไรเที่ยวไลค์เที่ยวอะไรอย่างนี้

เราไม่ค่อยได้แบบเอาไปอย่างนี้อย่างนี้

แต่ไม่ใช่บอกว่านี่คือฉันที่สิ่งที่ฉันจะให้คุณ

แล้วสถานการณ์ที่จะต้องปฏิเสธสาวนี่

เราไปให้ความหวังเขาเยอะหรือเปล่า ใช่ไหม

ใช่แต่ในชีวิตคนมันต้องมีเจออะไรแบบนี้
ที่บางทีเราเห็นเขาเป็นเพื่อน

แล้วเขาก็ไม่ไม่ไม่ก้าวไปมากไปกว่านั้น

เราเองเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันมากไปเปล่า

ใช่ ถ้าเป็นกาวเขาก็บอกเลยเราชอบเธอเรารักเธอนะ

ผู้หญิงก็ไปบอกเขาก่อนได้ไม่เห็นเป็นไรเลยแม่

ก็ดูหน้าแกกับหน้าฉันสิ
ฉันไปบอกผู้ชายก็ได้ง้างให้นี่

นาวินต้าเป็นอะไรที่แบบไม่คาดคิดเหนือความคาดหมาย ฝากผลงานหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็มีเอ่อเอ่อเรื่องฝันรัก
ฝันสลายครับก็น่าจะ on air น่าจะ

ปลายปีถึงต้นปีหน้า ชื่อเรื่องน่าดูมากเลยอะ

ติดตามผลงานของนาวินต้าแล้วก็ขอให้ติดตาม

ต้องมาติดตามกันนะคะว่าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครค่ะ